ต้นกันที่กิจกรรมเก้าคนละเก้ากันก่อนเลยนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้พี่ตูนประสบอุบัติเหตุทำให้ข้อเท้าซ้ายพลิก
คุณหมอก็เลยให้พี่ตูนหยุดพักหนึ่งวันนะคะ
ในวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยได้มีการรวบรวมเอาภาพความประทับใจ
ในการวิ่งตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด วันมาฝากคุณผู้ชมกัน

เริ่มจากน้องคนนี้เลยเจ้าของวลีพี่ตูนศูนย์แล้วครับพี่ตูน
พี่ตูนศูนย์ภาษาบ้านชั้นศูนย์แปลว่าหายแล้ว
ภาษาใต้ใช่ไหมเนี่ยน้องเขาเป็นคนสุราชนะคะ มาเริ่มกันกำลังใจกันที่หนูน้อยชาวจังหวัดสุราษฎร์
ม้าคนนี้แหละที่ตั้งใจนำเงินมาร่วมบริจาคแล้วก็อัดคลิป
เพื่ออธิบายกฎกติกาให้กับพี่น้องที่มารอให้กำลังใจหนุ่มตูน
จนตัวเองเนี่ยพลาดไม่ได้มอบเงินให้กับมือนักร้องหนุ่ม
แต่ความฝันของน้องก็เป็นจริงเมื่อทีมงานจัดเซอร์ไพรส์ให้ทั้งคู่ได้มาเจอกัน
ซึ่งน้องเนี่ยไม่ได้มาแค่เงินบริจาคนะคุณแต่ยังมาพร้อมกับบทกลอนมาแหลงใต้
เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนอีกด้วยทำเอาบ่อน้ำตาแตกทั้งผู้ให้และผู้รับกันเลยทีเดียว
และเพื่อเป็นการต้อนรับฮีโร่ของชาวประจวบในการก้าวสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะคุณผู้ชม
มีหน่วยงานแล้วก็ประชาชนมากมายนะที่ต่างร่วมมือกันทำกิจกรรมต้อนรับ
โดยนายทรงศักดิ์สายรามหรือว่าครูยุ่ง
คุณครูสอนดนตรีจากโรงเรียนบางสะพานบ้านล่าง
ก็ได้ลงมือแต่งเพลงก้าวที่ยิ่งใหญ่เพื่อให้กำลังใจพี่ตูนบอดี้แลมอีกด้วย
พี่น้องชาวไทย จำไว้ให้ดี จดจำชื่อของผู้ชายคนนี้ คนที่ทำดีเพื่อแผ่นดินไทย
ก้าวคนละก้าวกล่าวถึงเรื่องราวอันยิ่งใหญ่
เพียงแต่แฟนคลับประชาชนหน่วยงานทุกภาคส่วน
ที่ต่างมีส่วนร่วมกับเก้าคนละเก้าของพี่ตูนบอดี้แลมนะคะ

ก็ไม่น้อยหน้านอกจากจะช่วยกันแชร์ช่องทางการบริจาค
จำหน่ายของที่ระลึกโพสต์ข้อความสุดซึ้งให้กำลังใจพี่ตูนกันแล้ว
บางคนเนี่ยยังเดินทางไปร่วมวิ่งกับร็อกเกอร์ใจบุญ
แล้วก็สร้างสีสันให้กับโครงการอีกด้วย
อาทิหมอกล้องสรวิทย์คุณก้องห้วยไร่คุณปอนัทธวุฒิ
แพรวคณิตกุลสิงโตนำโชคโดมปกรณ์ลำ
และปิดท้ายด้วยสองนักร้องเสียงทรงพลัง
แก้มวิชญานีและโดมจารุวัฒน์

ที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีริคัน

ทั้งคู่ก็เลยขอโชว์พลังเสียงในเพลง
แสงสุดท้ายเป็นการปิดเซตวิ่งอีกด้วยค่ะ
คงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย อื้อหือเป็นไง
คุณเพราะมากเนาะนี่ขนาดร้องสดเลยนะคะ
ซึ่งไม่ได้มีแต่พี่น้องคนไทยที่ส่งกำลังใจมาให้
ยังมีพลังใจสุดเตอร์ไพรส์จากแดนไกล

อัดคลิปส่งมาสนับสนุนการทำความดี
เพื่อสังคมในครั้งนี้ของหนุ่มตูนอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม
ก็อยากจะฝากย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ

อย่าคว้าอย่ารุมถึงอย่าขวางขบวนการวิ่งนะคะ

อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง กว่าล้านบาทแล้วนะคะ
เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนนะคะ

ก่อนหน้านี้หยุดพักมาแล้วสามวัน

อย่าดึงอย่าทึ้งพี่ตูนไปถ่ายหรือว่า

เพื่อลดอาการบาดเจ็บของพี่ตูนที่อาจจะเกิดขึ้น ใช่แล้วล่ะค่ะ